ก่อนหน้านี้ผู้ว่ากรทมเอาโดรนขึ้นบินใช่ไหมคะ
ก็ได้เสียงตอบรับออกมาว่าเล็กจังเลยน้อยไปไหมน้ำขนาดนั้นโดรนลำเท่านั้นแล้ว จะได้พื้นที่แค่ไหน

โรงเรียนการบินกรุงเทพก็เลยเอาเครื่องบินเล็กแปดลำขึ้นโปรยละอองน้ำเลยนะคะบริเวณที่บางขุนเทียน
โดยทำการบินช่วงเก้าโมงเช้าซึ่งก่อนขึ้นบินเนี่ยเขาวัดปริมาณฝุ่นละอองก่อน
เอามาวัดได้เก้าโมงเช้าก่อนขึ้นบินอยู่ที่สี่สิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
หลังจากนั้นเครื่องบินบรรทุกน้ำสะอาดหนึ่งร้อยลิตรก็บินขึ้นไป
ในระดับความสูงเฉลี่ยเก้าร้อยฟุต
ฉีดพ่นน้ำในพื้นที่ สิบหก ตารางกิโลเมตรค่ะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็ขึ้นไปสองลำด้วยกันนะในครึ่งชั่วโมงนี้
เท่ากับว่ามีการฉีดพ่นน้ำไปสองร้อยลิตร
จากนั้นสิบเอ็ดโมงตรงค่ะ
ไปวัดค่าฝุ่นละอองอีกทีหนึ่ง
ปรากฏว่ามันลดลงมาจากสี่สิบห้าเนี่ยเหลือสามสิบห้าค่ะ
ทางอาจารย์นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์
ถึงขนาด ลงมาจากระดับ ลงมาถึงเกือบสีเขียว นะครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามทีนะธรรมชาติของฝุ่นเนี่ยมันมีมีจำนวนมาก
พอมันลดไปเนี่ยอุณหภูมิก็เป็นสิ่งสำคัญ
มันอาจจะทำให้ มันขึ้นมาอีกนะครับ
คือมันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าถ้าเกิดผลรวมในตอนเย็นเนี่ย

แสดงว่าทฤษฎีนะครับและวิธีการปฏิบัติเราถูกต้องแล้วแหละนะครับ
เราก็จะใช้ การทดสอบหรือทดลองตัวนี้นะครับ
ใช้กับจุดต่อไปทันทีนะครับว่าเราจะควรจะเข้าไปจุดไหน
ซึ่งก็คงจะเป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ครับผม
วันนี้ค่ะมีการบินฉีดพ่นลองน้ำทั้งหมด แปด เที่ยว
ให้น้ำสะอาดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร
และหลังจากเสร็จภารกิจตัวแทนกรุงเทพมหานครนักบินนักวิชาการ
ก็จะมาหารือกันกำหนดแผนการบินพ่นละอองน้ำ
พื่อแก้วิกฤตฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่อื่นๆต่อไปนะคะ
แล้วก็ร่วมกับกรทมมาฉีดพ่นละอองน้ำล้างทำความสะอาดพื้นที่ด้วย
พื้นที่เขายังมีการติดตั้งเป็นระบบพ่นลองน้ำ
บริเวณสะพานลอยของถนนวิภาวดีรังสิต
ก่อนถึงห้าแยกลาดพร้าวถ้าใครผ่านจะเห็น
และบริเวณที่มีการก่อสร้างคอนโดมิเนียม
ทางกรทมเขาก็ขอความร่วมมือติดตั้งระบบฉีดพ่นละอองน้ำด้วยนะคะ
สำหรับสภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้นะคะ
มีแนวโน้มลดลงแต่แค่บางพื้นที่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ยังคงขอแนะนำอยู่นะคะ
ใครที่ต้องมีกิจกรรมนอกอาคารหรือกลางแจ้งเนี่ย
ได้ก็เลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
นี่ไงสะพานลอยที่มีการฉีดพ่นละอองน้ำนะคะ